เจ้าของบ้านหลังหนึ่งนะครับ พบงูพิษนะฮะที่มาสร้างรังแล้วก็นอนกกไข่อยู่บริเวณใต้ตู้เย็นในห้องครัวของบ้านเขาก็เลยได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาเก็บเอาไปพร้อมไข่นับสิบฟองโอ้โหดูภาพกันหน่อยน่ากลัวเหมือนกันสำหรับคนที่กลัวงูครับ ครับ
เจอ ที่บ้าน ขนลุก น่าดู นี่คือภาพเหตุการณ์นะฮะตอน ที่เจ้าหน้าที่จับงูได้ฮะ เขาได้รับแจ้งแล้วก็เข้าไปตรวจสอบให้นะฮะบริเวณใต้ตู้เย็นภายในห้องครัวของบ้านริมชายทะเลหลังหนึ่งในเมือง เอดิ แลกประเทศออสเตรเลีย นี่ โดยพบว่างูมีพิษสายพันธุ์สีน้ำตาลตะวันออกตัวนี้ กำลังน อนกกไข่โอ้ย Oh my God. Oh, he's a big one. He is. นับสิบฟอง หลังจากมาสร้างรังใต้ตู้เย็นซึ่งมีอุณหภูมิอบอุ่นอยู่ทีเดียว เจ้าหน้าที่นะฮะก็ต้องใช้ความชำนาญในการจับงูด้วยมือเปล่านำ
ใส่ลงในกระสอบแล้วก็นำออกจากบ้าน เขาบอกว่า เจ้าของ บ้านเนี่ย ได้มาแจ้งว่าพบงูเฮ้ย ผมขออนุญาตก้มอ่านตัวหนังสืออย่างเดียวนะฮะผมไม่กล้า มอง จ ริงคุณผู้ชม เป็น คน ก ลัวงู เจ้าของ บ้านได้แจ้งว่าพบงูโผล่หัวมาจากบริเวณใต้ตู้เย็นซึ่งนับว่าเป็นความโชคดีอย่างมากเพราะว่าหากไม่พบในอีกไม่กี่ Here she is. And as you can see, there's probably about thirteen, fourteen.
เดือนข้างหน้า พวกเขาจะต้องลำบากมากอย่างแน่นอน หลังจากงูมันออกมาจากไข่ทั้งหมด ฮะเมื่อสักครู่เห็นไข่หลายฟองเลยอะว้ายขนลุก เก่งนะ เป็นสิบมานะ แต่เจ้าหน้าที่นี่จับง่ายมาก เออ นี่ เมืองนี้อยู่ในออสเตรเลียนะ ชื่อเมืองเอดิเลตนั่นเองครับ ค่ะ
ส่วนอย่างงูพิษนี่ช่วงเวลาวางไข่นี่ก็ดุร้ายเป็นพิเศษอีกด้วยนะ

ใช่ถือว่าโชคดีมากจริงที่งูตัวเล็กยังไม่ฟักออกมา
และโชคดีกว่าที่คนจับเก่งฮะ